โพสต์หานะเป็นคลิปบอกว่าหาเด็กนั่งดริ้งไปที่ท่าขี้เหล็ก
ผู้หญิงคนนี้เห็นแล้วสนใจครับ ก็เลยสมัครไปมีค่าดำเนินการ หนึ่งหมื่น บาท ค่ะ
เธอก็โอเคพอไหวอยู่สมัครไปสุดท้ายไม่ได้ไปนั่งดริ้งอย่างเดียวสิ
นั่นหนูก็คุยกับเขา จะเป็นเดือนแล้ว แล้วพวกหนูก็เข้ามาแบบ
มันเชื่อว่าเออรายได้มันอย่างนี้นะ บังคับทุกอย่างเลยบังคับทำงานบังคับแบบ
ถ้ามาทำไม่ทำก็โดนซ้อมโดนตีอะไรอย่างเงี้ยหนูเห็นคนที่เขาโดนแล้ว

เมื่อวานหนูก็ไปนอนกับลูกค้าค้างคืน ลูกค้าก็นั่งเล่นยา
หนูก็นั่งเฝ้ามัน ดมควันไปด้วย
ตอนเนี้ยมัน จะสองเดือน แล้วอะหนูร้องตั้งแต่หนูรู้ว่าหนูโดนหลอก มันจะสองเดือนแล้ว พวกหนูยังไม่ได้

เข้ามาดูแล้วก็มาซื้อไป
วีดีโอคอลคุยกับนักข่าวเล่าไปน้ำตาตกไปคุณผู้ชมฮะ
พวกเธอเนี่ยเป็นชาวอุบลราชธานีนะ
บอกว่ารวมกันแล้วสี่คนโดนหลอกไป
บอกว่าอยากหาผู้หญิงมาทำงานนั่งดริ้งที่ท่าขี้เหล็กประเทศเมียนมา
สุดท้ายโดนหลอกไปค้าบริการ
เมื่อสักครู่บอกว่าอะไรนะต้องไปนั่งดูลูกค้าเสพยา
นั่งดมควันไปด้วย พอไม่ทำงานก็โดนซ้อม อีกครับ จะ เป็นเดือนแล้วแล้วพวกหนูก็เข้ามา อ้อ
ก็เห็นว่าอ๋อท่าขี้เหล็กอยู่ติดชายแดนไทย
เดินทางแค่ ห้า นาที สิบ นาที แถมมีที่พักให้ด้วย
รายได้ก็ดีมีค่าดำเนินการแค่หนึ่งหมื่นบาท
พวกเธอก็ตัดสินใจสมัครไป
หลังจากเดินทางไป พวกเธอถูกพาไปรอที่บ้านหลังหนึ่ง
อยู่ริมน้ำนะแล้วก็พาเดินเท้าข้ามน้ำเข้าเขต
ตอนนั้นเอกใจมาว่าแม่มาแบบนี้มันอาจจะผิดกฎหมาย
กระทั่งข้ามฝั่งไปขึ้นมอเตอร์ไซค์
ก็ถูกพาจากชายแดนไปอีกหกกิโลเมตร
ถึงได้รู้ตัวว่าโดนหลอกเขาให้แล้ว

งานที่ทำคือค้าบริการทางเพศนี่แหละ

แล้วก็ต้องรับงานที่ ลูกค้าก็เสพยาด้วยอะ
เป็นเพจสถานการณ์ในอุบล
พาญาติของผู้เสียหายไปแจ้งความ
ขอความช่วยเหลือที่สพเมืองอุบลราชธานี
เพื่อจะประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
พาทั้งสี่คนที่โดนหลอกไปกลับประเทศครับ
โดย มี ผู้กำกับส ภ.มันมี การ ติดต่อ ทาง TikTok อะไรอย่างเงี้ยมันก็เมืองอุบลมา รับเรื่องด้วย ตนเองเลย
ท่านระบุว่าได้ประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องแล้วนะ

คุณผู้ชมก็ ระบบระเบียบ ตาม ราชการนะนะ เป็นเดือนแล้ว แล้วก็เข้า มา
ต้องประสานขั้นตอนหลาย ระเบียบหลาย ขั้นตอนเลย มันเชื่อถึงอะไร
แต่ยืนยันว่าเดี๋ยวจะเร่งดำเนินการรับตัวผู้เสียหายกลับไทย

อย่างไรก็ตามมีรายงานเพิ่มเติมว่า
สถานบริการที่ผู้เสียหายทั้งสี่ถูกหลอกไปทำงาน
ทางเพจสถานเอกอัครราชทูตไทยณกรุงย่างกุ้ง
เคยประกาศเตือนไว้แล้วนะเมื่อปีที่แล้ว

เพราะทั้งหมดนี้เป็นการหลอกไปค้าบริการ
และอาจถูกบังคับเสพยาด้วยครับ
อาจจะโดนติดหนี้มีการยึดพาสปอร์ตไปด้วย
ถึงขั้นไม่ได้กลับไทยโดนกักขังไว้แบบนี้ก็มีฮะ ค่ะ
ยังไงก็คนที่จะหางานผ่านทางโลกออนไลน์ก็ดูอันนี้ไว้เป็นอุทาหรณ์สักหน่อย